แม่บ้านประจันบาน

แอร์แกเป็นอะไรอะ
ก็บริหารหน้าไงหน้าจะได้เด็กๆเหมือนที่แกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ใช้ไม่ได้

ใช้ไม่ได้คุณเพื่อนเพราะการทำแบบนี้มันไม่ถูกวิธี

หน้าแก่หน้าเหี่ยวริ้วลอยมา
ตีนกาถามหาทุกสิ่งอย่างมาตรงนี้เลยค่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเอากลับได้ไหม

ฉันบอกแกไปแล้วว่ามันต้องมีวิธีที่ถูกต้องไง

ว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปทำโยคะหน้าเด็กกันค่ะ

คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าเธอเคยเป็นอดีตพิธีกรสาวชื่อดังนะคะ
คือพี่หนูเล็กชันนิสานั่นเอง
อ่าถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้ค่ะเราไปหน้าเด็กกันเลยดีกว่านะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็น้องแอร์กับน้องปุยด้วยนะคะโอ้แม่บ้านประจำบานทั้งหลายนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่ฉัตรลิสาโยคะนะคะจะมาฝึกให้คุณผู้ชมทางบ้านแม่บ้านทั้งหลายมีหน้าตาที่สวยใสเด็กเด้งกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกโยคะหน้าเด็กกันนะคะ
โยคะหน้าเด็กที่พี่หนูเล็กพูดถึงก็คือการออกกำลังกายแนวใหม่ เพื่อย้อนความตึงความสดใสและไร้ริ้วรอยให้กับใบหน้า โดยไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์หรือมีดหมอ โดยวิธีง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ งานเนี้ยจะยากง่ายขนาดไหนไปชมกันจ้า
ค่ะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยท่าแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะบริหารร่างกายไม่ว่าจะหน้าหรือตัวก็ตามนะคะ เราจะต้อง warm up ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะมา warm up กันด้วยคำนี้นะคะ

Two หมด เข่ง ทีนี้พอเรา warm up ไปแล้ว
เราก็จะมาเริ่มยกกระชับนะคะ กันด้วยคำนี้
น้ำ เวลาเราพูดคำว่าน้ำ น้ำนี่ให้เม้มปากเข้าไปให้หมดเลยนะคะ
น้ำนะคะพลิกพอคำว่าพลิกให้คุณผู้ชมดึงคางลงและยกมุมปากขึ้น
พริก ผัก ผักนี่คือทำตาโตๆเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง พริก
ม้วนเข้าไปให้หมดค่ะ ต้ม นะคะ ทีนี้เราจะพูดโดยการเงยหน้า สี่สิบห้า องศา ต้ม
เพียงแค่ สี่สิบห้า องศานะคะ ไม่เงยสุดคอนะคะ
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะกระชับตรงนี้ที่เรียกว่าเหนียง
คุณผู้ชมพออายุมากๆขึ้น สามสิบ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะมีเหนียงนะคะ อ้าว
เราเงยหน้า สี่สิบห้า องศาแล้วพูดคำว่า
น้ำพริก ผัก ต้ม ผัก
ทีนี้พอต้มนะคะให้คุณผู้ชมกลืนน้ำลายลง

และนับไป ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ
น้ำพริก ผัก ต้ม

เวลาจะคลายจากผ้าให้คลายช้าๆ

และต่อจากนั้นคุณผู้ชมค่ะ
เราจะมาเริ่มยกกระชับกันไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเรามีหลายส่วน

เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกระชับกล้ามเนื้อที่

เอามือซ้ายจับไหล่นะคะ

หน้ามองไปทางขวานะคะ

ตั้งตั้งหน้าไว้ดีๆ ตรงๆนะ

เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนตกใจคุณได้
คืนหน้ากลับมาเพราะว่าเมื่อคุณแลบลิ้น

มีกล้ามเนื้อส่วนที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ที่ไปหลังใบหูและที่มาตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแลบลิ้นมาสุดๆ แล้วคุณหันไปด้านข้างสุดๆ
และท่าต่อไปนะคะ เราจะทำท่านี้ เพื่อยกกระชับนะคะ

คุณผู้ชมเอามือประสานกันหายใจเข้ามาและหายใจออกวางมือไว้ที่พื้น
เม้มปาก อืมเม้มปากสุดๆยื่นคางออกมา ยื่นคางออกมาแล้วยิ้ม ยกโหนกแก้มขึ้น นับไปสิบวินา
ท่าต่อไปนะคะ คราวนี้เรามาท่าสุดท้ายนะคะ

ส้มตำห้าทิศ ส้มตำห้าทิศเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะ ลองดูนะคะ
เราจะเริ่มจากหน้าตรงๆก่อนนะคะ เราพูดคำว่าส้ม ตำ อืมแล้วนับครั้งละสิบวินาทีนะคะหนึ่งสองสาม ส้ม ตำ
ทำหน้าค้างไว้สี่ ห้าแล้วพยายามยกโหนกแก้มขึ้นหก เจ็ด แปด เก้าและสิบ
โอเค เมื่อสิบแล้วนะคะ คุณผู้ชมเงยหน้าขึ้น สี่สิบห้า องศา
แล้วพูดคำว่าส้ม ตำอืมเม้มปากสุดๆ แล้วยกโหนกแก้มขึ้นค้างไว้อีก สิบ วินาทีค่ะหนึ่ง ส้ม
และสิบพอสิบแล้วนะคะ
คุณผู้ชมก้มหน้าลงให้คางติดลำตัวให้มากที่สุด ส้ม ต่ำอืมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบ

ครบสิบแล้วคุณผู้ชมคืนหน้ากลับมา หันไปทางขวาจนสุดแล้วพูดคำว่าส้มตำ
นับไปสิบวินาทีเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เม้มปากสุดๆ ยกโหนกแก้มขึ้น เจ็ด แปด เก้า และ สิบ
คืนหน้ากลับมาช้าๆค่ะ หันไปทางซ้ายจนสุดก่อนแล้วพูดคำว่าส้ม ตำ ส้ม
นับไปสิบวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคคลายหน้ากลับมาเป็นไงคะคุณผู้ชมรับรองว่าเมื่อยมากค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเริ่มบริหารตั้งแต่วันนี้ต้องขอบอกว่าการทำโยคะหน้า
คุณผู้ชมควรทำตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไป หรือ ยี่สิบสาม
ถ้าคุณผู้ชมใช้หน้าคือทำงานแล้วนะคะ
บางคนอาจจะแต่งหน้าแล้วเมื่อตั้งแต่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม
หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นไปทำได้ต่ำลงมาไม่ควรทำนะคะ
เพราะว่าเด็กๆวัยรุ่นจะมีความยืดหยุ่นมีอิลาสตินของหน้า
มีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อหน้าดีอยู่แล้วอย่าไปทำนะคะ
แล้ววันนี้ชาริสาโยคะกับการทำโยคะหน้าเด็กก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันคราวหน้าในแม่บ้านประจันบานนะคะ
เดี๋ยวรับรองว่าคราวหน้าเดือนจะมีเรื่องเด็ดๆมาฝากการออกกำลังกายที่แบบง่ายๆ
แล้วได้ผลจริงทำให้คุณผู้ชมได้ผ่อนคลายและมีร่างกายที่แข็งแรงแน่นอน
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปลาทู หมดแล้ว
หมดเข่งไม่ใช่หมดแล้ว

จริงเหรอต้องพูดให้ได้ทุกคำใช่ไหมต้องเป๊ะทุกคำ
เป๊ะคำเขาสิเขาแบบว่ามีคำมาแล้ว

ชอบท่านี้เลยเธอฉันคิดไว้แล้วว่าคือมันสามารถทำได้ทุกที่
เอาไปไหนออกจากบ้านก็ทำได้เธอรู้นะ จริงเหรอท่าไหน
มือขึ้นมาเอามือไขว้ไปแล้ว
ดีมากของฉันนี่ดีมากคุณผู้ชมค่ะ

เป็นท่าง่ายเธอลองคิดดูนะรถติดไม่รู้จะทำอะไรหันไป
ใช่เวลาเครียดก็ลองทำใส่เพื่อนก็ได้
ดีงามขนาดนี้นะคะอย่าลืมติดตามชมความเคลื่อนไหว
แต่ว่าความสวยนะคะยังไม่จบแค่วันนี้ค่ะ
กับเครื่องสำอางแบบพกพาและสุดประหยัด
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าสวยชัดและจัดเต็มจะเป็นอะไรนั้น
ต้องติดตามกันให้ได้ค่ะในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
ใช่ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อน

สวัสดีค่ะ